เมื่อวานหลายคนคงตกอกตกใจกับคลิปที่เกิดขึ้น

นะฮะโอ้โหแมนรอยสักเต็มตัวเลย

แต่ต้องโชว์แบบทั้งเรือนร่างขนาดนั้นเลยเหรอ

เพราะว่าต้องต่อแถวต่อคิวเป็นสิบสิบคนเลยนะฮะ

แต่เขาก็บอกว่าเป็นการเปิดเผยให้เห็นเรือนร่าง

ห้างดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง

แล้วบางคนเนี่ยเปิดเผยจนถึงขั้นเนี่ย

เรื่องนี้ก็มีการถามถึงความเหมาะสม

และห้างก็มีลูกเล็กเด็กแดง

ไปเดินห้างกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เขาก็จะถามแม่ครับเขาทำอะไรกัน แม่ก็บอกเออก็เอาไปรอยสักนะลูก อ่าแล้วเขาทำไมต้องถอดหมดล่ะครับแม่ครับ อ่า ก็ก็เขาประก
เขาประกวดนะเขาประกวด แต่ว่ามันดันเป็น
เหมาะสมหรือเปล่านะต้องมาแก้ผ้าแก้ผ่อนในห้างแบบนี้นะครับ ก็เป็นการประกวดประชันรอยสักเขาบอกอยู่ในกลางห้างดังนะคะ ซึ่งผู้เข้าประกวดไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวนะ ภาพที่เห็นเนี่ยมี ผู้หญิง ด้วย บางคนก็จะต้องเปลื้องผ้าเปลือยกาย ปิดไว้บ ครับ มีผู้หญิง ด้วยอืม
ส่วนเพราะจะต้องโชว์รอยสักที่เกิดขึ้นใครยิ่งมีรอยสักอยู่ในที่ลับๆก็จะต้องเปิดเผยเพราะว่าเขาต้องดูงานศิลปะทั้งตัวว่ามีความเชื่อมโยงอะไรยังไงกัน ครับ
สำหรับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการประกวดนะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีคนถ่ายภาพไว้แล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ในเวลาต่อมาห้างก็เลยออกแถลงการเหมือนกัน
เป็นการขอโทษต่อประชาชนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่เป็นการแถลงขอโทษจากห้างนะคะ
ในการแถลงระบุว่าภาพเหตุการณ์ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะเจ้าหน้าที่ของห้างไม่ได้อยู่ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ห้างไม่ได้อยู่ในห้างแล้วไปไหน
คือไม่ได้อยู่ในโซนนั้นเขาแถลงการแบบนี้ไม่ได้อยู่ในโซนนั้น

พนักงานสอบสวนสพเมืองระยองเจ้าของท้องที่
ก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้เหมือนกันก็มีการเรียกตัว
คณะผู้จัดงาน สี่ คนมารับทราบข้อกล่าวหา
ฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย
ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือย
หรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้สั่งเทียบปรับไปแล้ว

ทีนี้เวลาต่อมาค่ะพลตำรวจตรีไตรศูนย์เนียมทรัพย์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
มีหนังสือสั่งการลงไปเลย ให้พันตำรวจเอกดำรงอ้วนสูงเนิน ผู้กำกับการสภ.เมืองระยอง
ไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจภูธรระยอง สามสิบ วันค่ะ มีผล สิบสี่ นาฬิกาของวันนี้ พร้อมตั้งกรรมการสอบขึ้นมาในข้อหาบกพร่อง
ต่อหน้าที่ปล่อยให้มีเหตุการณ์ไม่เหมาะสมในพื้นที่รับผิดชอบ
นี่เป็นเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับตำรวจนะครับ

อาจจะต้องมีการไปพูดคุยกับตำรวจก่อนหรือเปล่า

แต่ทีนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาตำรวจก็เลยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ

มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ

เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากอาถรรพ์ต้นกล้ามปู
ซึ่งมีต้นโพเป็นกาฝาก

เนื่องจากผู้กำกับท่านนี้นะคะ

เคยสั่งให้ตัดต้นกล้ามปู
แล้วก็ถูกคำสั่งย้ายลักษณะคล้ายกันเลย

นายตำรวจท่านที่บอกว่าให้มีการตัดต้นกล้ามปู
เนี่ยนะคะมาขอขมาเนี่ยค่ะมาขอขมา
ก็เลยได้ย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งเดิม

อันนี้เป็นความเชื่อของคนแถวนั้นของคนในสพ.
จากเรื่องรอยสักมันก็มาโยงถึงเรื่องของความเชื่อนะฮะ